ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับเด็กนะคะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปางค่ะ
เป็นเด็กผู้ชายอายุแค่เก้าขวบเองคุณผู้ชมอยู่ป๓
เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตอยู่ที่ตู้อินเทอร์เน็ต
สภาพศพของเด็กก็คือที่มือซ้ายจับอยู่ที่ขาเหล็กของตู้อินเทอร์เน็ต
แล้วที่มือเนี่ยนะคะไฟไหม้ตั้งแต่ฝ่ามือไปตามท่อนแขน
ก็เลยคาดว่าไฟรั่วจากตู้อินเทอร์เน็ต
แล้วไฟก็เลยดูดเด็กนักเรียนชายคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานที่โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่
หมู่หกอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีนักเรียนโดนไฟดูดเสียชีวิตอยู่ที่ตู้อินเทอร์เน็ต
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ชั้นเหล็กข้างอาคารเรียน
เด็กที่ถูกไฟช็อตคือเด็กชายบอยเป็นนามสมมุตินะคะ
น้องอายุแค่เก้าขวบเรียนอยู่ปสามค่ะ
สภาพก็คือนอนฟุบอยู่แต่มือของน้องอะค่ะ
อยู่ที่ขาเหล็กตู้อินเทอร์เน็ตแล้วที่มือนะคะเป็นมือซ้ายนะคะ
อยู่ห่างจากมิเตอร์ไฟฟ้าประมาณสิบเมตรกว่า
นายประภาษณ์ในอำเภอวังเหนือ

เรื่องต้นคาดว่าไฟรั่วน่าจะมาจากการเชื่อมต่อสายไฟ

เพื่อมาเข้าระบบการจ่ายไฟของตู้อินเทอร์เน็ต

ตอนนี้ครอบครัวก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
เมื่อคืนสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
บรรยากาศเศร้ามากจริงคุณผู้ชม
โดยเฉพาะคุณปู่และคุณแม่ของเด็กนะคะ

อยากให้โรงเรียนทำรั้วกั้น
ติดป้ายเตือนป้องกันเหตุ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวไหนนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ผู้อำนวยการส่วนสำนักบริการโทรคมนาคม

สำนักงานกศธชนายพิรเชษฐ์พงศิริ
รวมถึงตัวแทนบริษัทผู้รับเหมาช่วง
งานติดตั้งตู้อินเทอร์เน็ตไปร่วมงานศพ

อบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น ห้าหมื่นบาท
ส่วนเงินเยียวยาจะมีการพิจารณาช่วยเหลือ

ปู่ของเด็กบอกว่าคือต้องตำหนิเลยค่ะ
ตำหนิถึงความประมาทในการติดตั้ง
นี่คือหลานคนเดียวของปู่ปู่บอกแบบนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามจะชี้แจงนะคะ
เขาชี้แจงว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

แต่เข้าใจว่าดูจาก การออกแบบเนี่ย
ก็คือคิดว่าน่าจะสำหรับเพื่อการใช้งานในห้องเรียน

ซึ่งก็เลยมีการออกแบบให้ตู้เก็บอุปกรณ์เนี่ย
อยู่ใกล้กับห้องเรียนเพื่อการใช้งานนะครับ
เนื่องจากถ้าถ้าจะมีการปักเสา นะครับ
เพื่อให้ตู้อุปกรณ์จะอยู่สูงขึ้นไปบนเสานะครับ
แล้วก็ต้องมี มีที่สำหรับปักเสาด้วยนะครับ
ซึ่งระยะจะไกลกับตัวอุปกรณ์ที่จะใช้
กระจายสัญญาณ Wi-Fi ในห้องเรียนนะครับ
ดรพัฒน์คนนี้ก็พยายามจะชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ
ว่าคือจริงแล้วตัวตู้มีการติดตั้งสายดินเอาไว้
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงว่าไฟรั่วออกมายังไง

หลังจากนี้จะปรับปรุงแก้ไขให้ปลอดภัย

จะทำรั้วกั้นจะใส่อุปกรณ์เพิ่มนี่นะคะ

พอวุฒิชัยผ่องใสบอกว่าตู้อินเทอร์เน็ตติดตั้งมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม
แต่ว่าทางโรงเรียนยังไม่ได้รับมอบอย่างเป็นทางการ

โรงเรียนเพิ่งเปิดเรียนมาเกือบสองสัปดาห์

แต่ก็เนี่ยมาเกิดเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรกั้นตรงนั้นเด็กก็อาจจะไม่รู้

อะไรตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะ คือยังไง มันต้องมีอะไรกั้นอะใช่ไหมเห็นแล้วมันก็เสียวอะ ค่ะ ก็อาจจะต้องทำอะไร ค่ะ

ถ้าโรงเรียนไหนที่แบบเขากั้นอะไรไม่ดีเนี่ยจะทำยังไงกัน